มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงปีใหม่

ในหลายพื้นที่ภาคเหนือนี่หนาวสุดเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันหน่อยในจับตาเตือนภัยค่ะ
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

คุณผู้ชมครับหนึ่งสถานการณ์สภาพอากาศที่ทั่วโลก

พายุลูกหนึ่งนะครับก่อตัวใกล้บ้านเรา

เมื่อวานนี้เคลื่อนที่ผ่านฟิลิปปินส์ไปที่เรียบร้อยแล้ว

แต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตไม่สูงมากนัก
ล่าสุดตอนนี้เคลื่อนที่ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้

แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราแน่นอน
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เมืองไทยของเราต้องเตรียมรับมือ

ก็คืออากาศที่หนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองในของเรา
ซึ่งเป็นระลอกสุดท้ายก่อนปีนี้นะครับ

แต่ว่าปีนี้เป็นอย่างไรมาดูนี่นะครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือมวลอากาศเย็นที่จะแผลลงมาครับ

จะทำให้อุณหภูมิทั่วไทยนั้นลดต่ำลง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะลดต่ำลงเยอะที่สุดครับ
โดยคาดการณ์ว่าอุณหภูมิในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะครับ
ลดต่ำลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
คาดการณ์ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้า
อุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียตครับ
ส่วนในบริเวณตอนกลางไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
อุณหภูมิตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่
หนึ่ง อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสนะครับ
แน่นอนครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือที่หนาวเย็นกว่าพื้นที่อื่น
เพราะว่าจะมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเติมเต็มความเย็น
ก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝนนั่นเองนะครับ
ในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนฝั่งตะวันตก

เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่า สองสาม วันหลังจากนี้เป็นต้นไป
จะมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเยือนบริเวณดังกล่าวนะครับ

นี่คือคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ
เป็นคลื่นกระแสลมที่พัดในระดับสูงสูง

ที่เห็นสีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าณขณะนี้

นี่คือการคำนวณลักษณะการเกิดฝน

จะค่อยแผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน
ส่วนฝนใต้จะสังเกตว่าจะค่อยลดลง

เพราะว่าถูกอิทธิพลของพายุที่มีชื่อว่านกเต็นนั้น
ดเอากลุ่มฝนบริเวณดังกล่าวเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
ดังนั้นฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงหลังกลางสัปดาห์จะลดลง
แต่ว่าใครที่จะไปเที่ยวอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ตั้งแต่กลางสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนหน้า
คลื่นลมอาจจะแรงเป็นพิเศษสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ